ในสำนวนหรือแม้กระทั่งอายการซึ่งดูสำนวนถึงเชื่อเป็นมั่นเป็นเหมาะกับตัวเลขไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคะ คือแปดสิบกิโลเมตร
มันไม่ใช่มาโผล่ตอนจบนะ มันโผล่มาตั้งแต่วันแรก
สองคนในตำรวจสองท่าน บอกว่าแปดสิบแปดสิบ นะ อ่า อ่า
มีท่านธนสิทธิ์คนเดียวบอกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่า แล้วต่อมามันมี
เราก็เหมือนกับมีพยานอื่นมาสนับสนุน จนถ้าพูดเหมือนกับมันรีริ้วความเร็วจนไม่เกินแปดสิบ ค่ะ อืม รถ
ลดความเร็วให้เหลือไม่เกินแปดสิบตามที่กฎหมายกำหนดก็คือแปดสิบ
ใช่เพราะมันมีความอะไรหลายอย่างที่มันมาประกอบเขาพยายามหาพยานข้างถนน
พยานมาประกอบ เราก็เราเริ่มต้นอะเรายึดความเห็นผู้เชี่ยวชาญ ค่ะ ค่ะ
ความเห็นผู้เชี่ยวชาญที่อาจารย์บอกในรอบแรกคือณตอนนั้นคือพันธุ์ตำรวจตรีธนสิทธิ
ใช่ณตอนนั้นอ่าแต่เราก็อาจจะเราอาจจะหลุดนิดหน่อยตรงเราไม่ได้ให้เขาแสดงวิธีการคำนวณอ่า
เนี่ยเพราะเพราะถามอายการเจ้าของสำนวนบอกเดี๋ยวมันก็ไปโชว์กันในศาลได้การคำนวณเนี่ย อ่า
อาจารย์แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราลองรวบรวมดูมันเป็นข่าวแล้วด้วยนะคะ
คือว่าคนที่พูดถึงแปดสิบมีตำรวจสองนายซึ่งไม่ได้ใช้การคำนวณ
ใช้การเปรียบเทียบจากประสบการณ์ที่ตัวเองเจอและเห็นอุบัติเหตุ มาอ่า จาก สภาพการชน
ความเสียหาย ก็บอกไม่ไม่ถึงหรอกร้อยเจ็ดสิบนะคะอยู่ประมาณไม่เกินแปดสิบ
แต่ว่าแต่ว่าเราได้สัมภาษณ์หนึ่งในสองตำรวจนะคะ อ่า ครับ

ท่านก็บอกว่าแต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์คือต้องดูกล้องวงจรปิดอะ
แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาพูดณตอนปีนั้นหรือเปล่านะคะ อ่า ไม่มี
ต่อมาต่อมาต่อมาก็คือท่านธนสิทธิ์เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่ในทีมเรียนใช้ คำนี้ นัก วิทยาศาสตร์
เป็นนักวิทยาศาสตร์ อ่าอยู่ในทีมของพิสูจน์หลักฐาน
ใช้ตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบสิบเจ็ด
กิโลเมตรต่อชั่วโมง อะยังไม่พูดถึงตอนที่มีตัวเลขที่ ใช่

คุณจารุชาติผู้ตายที่เพิ่งจะเกิดเหตุไปเนี่ย
คุณจรุชาติที่มาให้การห้าวันหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะพูดถึงความเร็วไหมคะ
ไม่ได้พูดเลย พูดแต่เพียงว่าขับไปเรื่อยๆแล้วขับตามหลังมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมมันก็
มันก็เป็นนัยยะว่าเอ๊ะมันขับเท่าไหร่ตามหลังมอไซค์ อืม
แล้วทีนี้การสอบมาก็ไม่ปรากฏการสอบความเร็วในครั้งแรก ค่ะ
แล้วก็มามีตัวเลขเรียนใช้ภาษาชาวบ้านอย่างดิฉันนะคะก็คือ
ที่มาเปลี่ยนเป็นตัวเลขเจ็ดสิบเก้ากว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเรียนใช้คำว่าเปลี่ยนไม่รู้ภาษากฎหมายใช้อะไร
แล้วถูกสำทับเข้าไปด้วยตัวเลขการคำนวณของอาจารย์สายประสิทธิ์ ที่เจ็ดสิบหกกว่า อ่าทีนี้ เจ็ดสิบหกจุด
ทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างไปในทางเดียวกัน
คือไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกไหมคะ สองอย่างข้อแรก อัยการ ไม่เอะใจเหรอคะ ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมตำรวจพิสูจน์หลักฐานคำนวณห่างกันเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เหรอ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ ก็ตอนแรก เฉยๆตอนแรกก็ตอนแรกก็ว่าเร็วแล้วไง
ตอนแรกอะ ไม่หมายถึงตอนที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะค่ะ ก็ตัวเขาเปลี่ยนเอง
แล้วไม่เอกใจเหรอคะ เราสอบสวนไปเขาก็บอกคำนวณผิด ไม่ไม่เอกใจเหรอ
แล้วคดีนี้มันเป็นคดีที่มันถูกตั้งคำถามตั้งแต่แรกแล้วนะ มันมันเป็นอย่างนั้น
แล้วพอพอคุณธนสิทธิ์เขาบอกแค่นี้นะมันก็ไปคือเขาบอกอ๋อผมรู้แล้ว
ที่จำขวัญถามเมื่อสักครู่คุณธนสิทธิ์เขาเราสอบครั้งที่สองนะ
หลังจากที่มาจากกรรมธิการ เราสอบแล้วหลังนั้นสอบมา
จำได้ว่าสอบแล้วเขาก็บอกว่าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
พอครั้งที่สองนายตำรวจเอาซีดีไปให้ดูที่เขาบอกคำนวณจากซีดีใช่ไหม
เขาก็ไปดูซีดีแล้วกลับมาถึงเจ็ดสิบกว่าอ่าเจ็ดสิบเก้า
อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งแล้วมีท่านอาจารย์สายประสิทธิ์
มาสำทับด้วยตัวเลขใกล้เคียงกัน ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยกัน
อ่า ข้อที่สองก่อนจบรายการแบบเร็วๆนะคะอาจารย์คือคุณจารุชาติเนี่ย
มาหลังเกิดเหตุการณ์ห้าวันก็จริงแต่ตอนนั้นตอนนั้นคือเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ได้พูดถึงความเร็ว แล้ว มีการเรียกสอบเพิ่มเติมในช่วงปีหกสอง ไม่ได้ พูด
พูดถึงความเร็วเนี่ยนะ พูดสอบสอบก่อนหน้านั้นแต่ไม่ได้ตัวมา อ่า
แต่แต่ว่าไอ้ตัวเลขที่บอกไม่เกินแปดสิบเนี่ยจารุชาติให้ หกสิบเจ็ดสิบ
ให้การเมื่อไหร่คะ ธันวาห้าห้าหกสอง ก็คือที่เพิ่งจะเกิดขึ้น ใช่
ได้ตัว ตามสำนวนตามสำนวนสั่งไม่ฟ้องของอายการ
คำถามคือสุดท้ายแล้วอาจารย์ขอสั้นเดี๋ยวเราต่อกันในเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
คือ ไม่สงสัยเหรอคะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าห้ามาสัมภาษณ์เขามาให้เขาให้การหกสอง
เขาจำคืนนั้นได้ดีขนาดนี้เลยเหรอคะ?
เขาไม่ได้บอกเป๊ะนะ เขาบอกโดยประมาณ โดยประมาณ ใช่ ใช่
ซึ่งการบอกโดยประมาณการขับหลังมอเตอร์ไซค์และการขับรถกระบะกระบะคงไม่ถึงขนาดเป็นร้อย
คือมันมีคำนักวิทยาศาสตร์ยืนยันไว้ก่อนแล้วแต่เราก็อยากรู้ว่าเออมันจริงไหม
คือถ้าถ้าคนนี้บอกผิดไปจากนี้เนี่ยมันน่าคิด